ยานยนต์รับจ้างจำได้ไหมฮะข่าวดังนะครับ
จะพาเข้าโรงแรมนะครับก็ไปเรือนจำเลย
นี่แหละครับไปเรือนจำเลยหลังจากฝากขังต่อสาร
พ่อของผู้ชายคนนี้นะฮะก็หันไปบอกว่า ให้ยอมรับผิดซะ
ตำรวจสนคลองตันนะครับคุมตัวนายสมศักดิ์แจ้งสัตว์ครับ
อายุสามสิบเก้าปีเป็นวินจอยอรับจ้างนะครับ
ที่ก่อเหตุใช้คัตเตอร์จี้นักเรียนหญิงอายุสิบหกปีฮะ
จะพาไปข่มขืนนะครับที่โรงแรม
แล้วก็ส่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีนะครับ
หลังจากฝากขังผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนส
คุมตัวขึ้นรถนะฮะด้วยความรักลูก

คนที่ผมสีขาวเนี่ยนะฮะนายสมควรครับ

สังเกตเห็นลูกชายไม่มีรองเท้าใส่
ก็ถอดรองเท้าแตะให้ลูก แล้วก็สั่งเสียบอกให้แจ้งชื่อตัวเองกับทางเรือนจำนะ แล้วก็
เงินจำนวนนึงให้ลูกติดตัวไปไว้ใช้ด้วยแล้วก็หันมาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าจะดีจะชั่วยังไงมันก็ลูก
เรา นายสมควรนะครับคุณผู้ชมครับมาเยี่ยมลูกตั้งแต่เช้านะฮะ
ก็พยายามบอกลูกชายบอกว่า เอ๊ะทำไมทำแบบนี้นะนะครับ
ไม่คิดถึงลูกบ้างอะไม่คิดถึงพ่อบ้างอะจะอยู่ยังไงกันล่ะเนี่ย
ลูกชายไม่ตอบอะไรครับก็ได้แต่เงียบแล้วก็พูดเพียงว่าเป็นห่วงลูกทั้งสามคน
ฝากให้พ่อดูแลด้วยนะพาไปอยู่ที่บ้านสุพรรณบุรีก็ได้นะครับ
ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะว่าเขาก็มีภาระหลายอย่างหมายถึงตัวคุณพ่อนะ
คุณพ่อนี่เป็นรบพอมีเงินเดือนเดือนละหมื่นห้าเป็นห่วงหลานทั้งสามคน
หลังเกิดเรื่องมีนักสังคมสงเคราะห์นะครับขอรับไปดูแลคือถ้าหากจะรับไป
แล้วเจอสิ่งที่ดีกว่าเรื่องการเรียนเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
พ่อก็บอกพ่อยินดี ส่วนเรื่องเสื้อวินน่ะ เรื่องเสื้อวินพ่อยืนยันว่าเป็นเสื้อที่ถูกกฎหมายนะครับ
คือเขาเห็นว่าลูกชายเพิ่งพ้นโทษมาไม่มีงานทำแล้วต้องเลี้ยงลูกสามคน
ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นรอปภอายุมากสายตาไม่ดีก็ขี่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้มีการขายเสื้อวินตามที่มีข่าวยอมรับว่าส่งต่อเสื้อวินให้ลูก
ตำรวจแจ้งข้อหานายสมศักดิ์สาม
ข้อหาครับชิงทรัพย์โดยใช้มีดพามีดไปในเมือง
แล้วก็พรากผู้เยาว์ส่วนโทรศัพท์มือถือก็ยังไม่เจอนะ
จนถึงเวลานี้ไอ้เจอคัตเตอร์อันเดียวนะครับ